ช่วงสักประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
แถลงข่าวเกี่ยวกับภารกิจในวันนี้
ท่านที่พลาดไปไม่ได้ฟัง
ท่านที่ฟังแล้วอยากฟังอีกให้ชัดเจนเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวฟังนะครับประมาณแปดนาทีนะครับฟังเลยครับ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ สิบหกวันแห่งการรอคอยนะครับ
ที่ผมบอกว่าเรื่องสภาพอากาศเรื่องสภาพร่างกายของเด็ก
นะครับแล้วก็เรื่องระดับน้ำใน ถ้ำ ที่เราสามารถบริหารจัดการน้ำ
อย่างดีตลอดสี่ห้าวันที่ผ่านมา แล้วเราก็ได้ปฏิบัติการกู้ภัยนะครับ
เหมือนที่ผมกราบเรียนพวกเราว่าภารกิจจริงๆมีสามชิ้นนะฮะ
หนึ่งก็คือค้นหาซึ่งเราเสร็จสิ้นไปแล้ว
สองคือการกู้ภัยและสามก็คือการส่งกลับนะครับ วันนี้เราปฏิบัติการระดับที่สองกับที่สาม
คือกู้ภัยแล้วก็ส่งกลับได้น้องได้หมูสี่ตัว
ส่งให้กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อย่างปลอดภัย
ส่งน้องสี่คน ปลอดภัยทุกคนให้กับโรงพยาบาลเชียงรายอนุเคราะห์ไปแล้วนะครับ
ในการปฏิบัติภารกิจในช่วงเช้าที่เราบอกว่าเราส่งเจ้าหน้าที่เทคนิคที่เป็นผู้ดำน้ำ
จากต่างประเทศรวมสิบสามคนนะครับแล้วก็สิบคนจะเป็นคนที่ดำนะครับ
แล้วก็อีกสามคนเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคที่คอยประสานงานคอยจัดระเบียบต่างๆนะครับ
แล้วก็ส่งทีมซิลไทยเข้าไปอีกห้าคนไปเข้าไปช่วย
ในการปฏิบัติงานจริงนะครับกลับเรียนว่า มีเจ้าหน้าที่ดำน้ำ ทั้งหมด
ที่เข้ามาช่วยเราในวันนี้นะครับในภารกิจทั้งหมดเนี่ย ประมาณ เก้าสิบ กว่านาย นะครับ ห้าสิบ
นายเป็นนักดำน้ำจากต่างชาตินะครับหลายประเทศมากนะครับคงกล่าวไม่หมดนะฮะ เอ่อ
อีกประมาณสี่สิบนายนะครับเป็นนักดำน้ำจากของไทยนะครับ
ร่วมปฏิบัติการร่วมกันแต่นักดำน้ำจริงอย่างที่ผมบอกเป็นเทคนิเชียนสิบคนนั้นนะครับ
ที่ได้เข้าไปพาน้องออกมา การพาน้องออกมาผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นตามทีวีแล้วนะครับ
แล้วก็เอาน้องเขากอดไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ออกมานะครับตามสภาพที่ใส่หน้ากากนะครับ
แล้วก็หน้ากากนี้จะกันน้ำเข้ามีระบบ safety ทั้งปวงแล้วก็มีการหายใจหายใจแบบปกติได้
ผมคงไม่อธิบายรายละเอียดผมเชื่อว่าผู้สื่อข่าวหรือนักประกาศหลายๆท่านก็คงอธิบายไปหมดแล้วนะครับในส่วนตรงนี้
แต่ขอยืนยันว่า เราคาดการณ์ว่าเข้าไปสิบโมงเราจะเห็นคนแรกที่ออกมาประมาณสามทุ่ม นะครับ
เราจะเห็นคนแรกที่ออกมาประมาณสามทุ่ม แต่ปฏิบัติการวันนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าที่คาดนะครับ
น้องคนแรกออกมา ผ่านโถงของถ้ำและพ้นถ้ำ ตอนประมาณ สิบเจ็ดสี่สิบ นะครับ
แล้วก็น้องคนที่สองออกมาในประมาณสักสิบกว่านาทีหรือยี่สิบนาทีถัดมานะครับ
นะครับผมเชื่อว่าหลายหลายท่านคงไปถ่ายแอบถ่ายกันมาแล้วนะฮะ
ข้างหน้านะครับเรียบร้อยส่งไปเชียงรายประชานุเคราะห์
นะครับสองคนแรก สองคนหลังคือลำดับที่สามกับลำดับที่สี่
เรา อ่าออกมาประมาณ สิบเก้าสี่ศูนย์ กับ สิบเก้าห้าศูนย์
นะครับคนสุดท้ายเมื่อกี้รถที่วิ่งออกไปก็ส่งเชียงรายประชานุเคราะห์หลาย
คนก็คงไปถ่ายแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าสี่คนออกจากพื้นที่ที่เราดูแลแล้ว
เรากู้ภัยได้สี่คนแล้วแล้วเราก็ส่งกลับไปได้สี่คน
ถือว่าเป็นความสำเร็จในการปฏิบัติการวันนี้อย่างยิ่ง
อย่างที่ผมบอกว่าผมประเมินว่า ทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันให้ความ
ข้อมูลการปฏิบัติการของทุกฝ่าย ทุกด้านที่เราประเมินไม่ว่า
อุตุนิยมวิทยาการสูบน้ำสภาพอากาศสภาพหมอที่ไปประเมิน
สุขภาพของน้องเขาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประเมินอย่าง
มั่นใจว่าวันนี้ปฏิบัติการเราจะทำได้แล้วเราก็ถือว่า
วันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับสี่คนแรกนะครับ
จะมีคำถามต่อมาว่าแล้วจะปฏิบัติการอย่างไรต่อไป
นะครับผมขอตอบเลยจะได้ไม่ต้องตอบคำถามตรงนั้น
นะครับ เอ่อ จะปฏิบัติการต่อไปได้ก็ต่อเมื่อมีความพร้อมถัดไป
นะครับคงจะให้เตรียมความพร้อมในไม่ช้านี้นะครับ
เพราะว่าอะไรครับถังออกซิเจนระบบ เลย นะครับ
วันนี้ใช้ไปหมดแล้วอุปกรณ์ที่อยู่ในถ้ำนะฮะ
ต้องไปลอยใหม่ทีมที่จะลอยพร้อมปุ๊บก็จะลอยทันที
นะครับ ถามว่า operation ถัดไป จะมีได้เมื่อไหร่
คงตอบตัวเลขตรงๆไม่ได้นะครับแต่อยู่ระหว่างประมาณ
สิบกว่าชั่วโมง ไม่เกินยี่สิบชั่วโมงประมาณนั้น
แต่ต้องดูสภาพเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าจะต้อง stable แบบวันนี้
ถ้า stable วันนี้แล้วเรามั่นใจเราก็จะ operation ต่อไปทันที
โดยเร็วที่สุดนะครับเอ่อสิ่งอันหนึ่งที่ต้องขออนุญาตจริงจริง
ก็คือว่าสามทุ่มตอนนี้เราเรียกทุกทีมมาประเมินสถานการณ์ในวันนี้
นะครับ ไม่ว่าจะทีมส่งกลับ รถทุกคัน ฮอทุกลำ
นะครับที่เป็นคนที่คอนโทนตรงนั้นทั้งหมดจะมานั่งพูดคุยกันว่า
เราปฏิบัติวันนี้เป็นอย่างไรผลต้องประเมินอะไรบ้าง
ต้องปรับแก้แก้ไขตรงไหนไหมการปิดการจราจรตรงไหนต้องปรับแก้ไหม
เดี๋ยวเราจะประชุมกันทีม ทีมเมดิกหรือทีมหมอ
ทุกคนก็จะต้องเตรียมหมดว่าวันนี้เรากู้ภัยน้องเขา
เราให้ร่างกายเขา stable ออกซิเจนในร่างกายเป็นอย่างไรหายใจอย่างไรอะไรอย่างไร
เดี๋ยวทีมหมอก็ต้องประชุมกันนะครับทีมขนส่งจากถ้ำขึ้นมา
ก็ต้องประชุมกันว่าในการส่งขึ้นมามีอุปกรณ์อะไรที่วันนี้ใช้
อุปกรณ์อย่างนี้ยังจำเป็นหรือไม่หรือมีอุปกรณ์อื่นที่ยังจำเป็นหรือไม่
จะมีการประเมินทั้งหมดทุกทีม รวมทั้งทีมบริหารจัดการด้วยทั้งหมดนะครับ
ทีมตำรวจทีมบริหารจัดการทั้งหมดเลยนะครับเราจะประชุมแยกทีมกันตอนสามทุ่มวันนี้
ก็ขออภัยที่ไม่สามารถที่จะตอบคำถามอย่างยืดยาวได้อันนี้นะครับ
แต่ยืนยันว่าเราสามารถช่วยน้องๆหรือหมูสี่ตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมถือว่าเป็นผลงาน ชิ้นบนเด็ดของทีมปฏิบัติงานทุกทีม
ที่ช่วยกันอยู่ที่ถ้ำหลวงนะครับ เราวันวันหนึ่ง
มีคนปฏิบัติงานหลายพันคนทุกทีมวันนี้ทุกคนดีใจหมดนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่มีคนฝากมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
สื่อมวลชนทุกคนที่ยอมสละเวลายอมสละพื้นที่
ยกพื้นที่ให้กับพวกเราในการปฏิบัติงานวันนี้จะว่าวันนี้ราบรื่นมาก
ในการขนส่งรถจากตำแหน่งที่เกิดเหตุ ไปในตำแหน่งที่ขนฮอ
นะครับ วันนี้ใช้เวลาสองนาทีกว่า นะครับ
จากวันที่ทดสอบใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาที
วันนี้เราเร็วกว่าห้าเท่านะครับจากการที่เราจัดระเบียบ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดี
นะครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆผมในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์
กราบขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
กราบขอบพระคุณ ทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับทีมงานของเรา
นะครับที่เรามุ่งมั่นเราซ้อม สามสี่ วันนี้เราซ้อมทุกวัน
ไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไงฝนตกแดดออกซ้อมทุกวัน
จนเกิดความพร้อมที่สุดวันนี้ทุกกำลังใจที่พ่อแม่พี่น้อง
ส่งให้กับพวกเราวันนี้ส่งผลให้น้องๆเขาสี่คน
ปลอดภัยทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้อง กราบ
นะครับ ด้วยเดชะพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่กรุณาพระองค์
ท่านเนี่ย กรุณาพวกเราทุกคนให้กำลังใจพวกเรา
คนวันนี้เราถึงมีภารกิจที่สำเร็จในวันนี้นะครับ ผมในนามของ ตัวแทนของทีม
ทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยให้กำลังใจ

เราถือว่าวันนี้สำเร็จไปขั้นหนึ่งแต่ยังไม่ถึงทั้งหมดนะครับเราพยายามจะทำภารกิจ
ต่อไปให้ดีเท่าๆกับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ สี่คนยังไม่ได้ประเมินว่าใคร
บ้างนะครับเดี๋ยวส่งไปทางโรงพยาบาลแล้วคงจะรู้แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประเมินนะครับ ที่เหลืออยู่จุดเดิมครับ นะครับนะครับขอนะครับขอนี้ครับ นี่ฮะ ที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์แถลง ค่ะ
ที่เหลืออยู่จุดเดิมเก้าคนอยู่จุดเนินนมสาว
เพราะว่าก็มีกระแสข่าวบางคนว่าอ้าวมีอีกสองคนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
คือท่านผู้ว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะบอกว่าที่เหลืออยู่จุดเดิมอยู่เนินนมสาว
ค่ะ แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องตามกันต่อนะคะแล้ว ครับ